จำนวนไม่น้อยเลย เรื่องนี้ที่พระนครศรีอยุธยาค่ะ
ก็อันนี้ก็ต้องบอกว่าสติมาก็ทำให้ปลอดภัยนะคะ
คนร้ายเนี่ยขี่ประกบมอเตอร์ไซค์ของผู้หญิงคนหนึ่ง
เขาก็สวมสร้อยคอทองคำขี่ประกบจะกระชากสร้อยเขาค่ะ
คุณผู้ชมดูเนี่ยค่ะ แต่เขาร้องเสียงดังอะ โอ้โห
เขาร้องเสียงดังให้คนช่วยค่ะ สุดท้ายรอดนะคะ
มีคนมาช่วย โอ้มีคนมาช่วยคนร้ายหนีไป
นี่คือกล้องวงจรปิดที่ผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหาย
เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาคนเดียวคือผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังเข้ามา
แล้วก็ขนาดข้างแล้วก็เอามือพยายามจะกระชากสร้อย
นี่ลูกชายเขามาโพสต์คลิปนี้นะคะเพื่อขอความร่วมมือบอกช่วยแจ้งเบาะแสหน่อยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านแสงแห่งธรรมตำบลหนองน้ำส้มที่อำเภออุทัยนะคะ
ที่พระนครศรีอยุธยาประมาณเที่ยงเที่ยงตอนเที่ยงอยู่เลย นะคะ อืมฮะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำธุระถึงจุดนี้ก็มีผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์ประกบพยายามกระชากสร้อย
แต่ไม่สำเร็จนะคะแม่ตะโกนเรียกญาติญาติที่อยู่แถวนั้นให้ออกมาช่วย
คนร้ายก็เลยรีบขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเนี่ยค่ะไปแล้วนะคะ
แล้วคุณช็อปที่เป็นคนโพสต์เนี่ยบอกว่าคนคนเดียวกันนี้ค่ะ
ก็เคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งในวันเดียวกันเลย
ครับ ก่อนหน้านี้ประมาณชั่วโมงนึงก็เคยทำแบบเนี้ย
ทรัพย์ผู้หญิงคนนึงแต่รถกระบะเนี่ยมาช่วยได้ทัน
แล้วแม่ของเขาเนี่ยเจอเป็นครั้งที่สองค่ะ คนร้ายก็ไม่สำเร็จอีก
คือไม่สำเร็จทั้งสองครั้งเลย แล้วเขาก็คาดว่าคนร้ายน่าจะไม่ใช่คนแถวนี้ อืม
เพราะถ้าเป็นคนแถวนี้ต้องรู้ว่าจุดต่างเหล่านี้มันจะมีกล้องวงจรปิด
นี่ไงชัดเป๊ะเลยเนี่ย อ่าเนี่ยค่ะก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้เลย
เพราะฉะนั้นอันนี้คือเบาะแสคนร้ายนะคะคุณผู้ชมที่มีเบาะแส
หรือใครที่พบเห็นลักษณะท่าทางแบบนี้รถแบบนี้เสื้อแบบนี้
ช่วยแจ้งหน่อยค่ะชาวบ้านอยากจับคนร้ายมาดำเนินคดี
รวมถึงฝากเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ ตามตูดแม่มาคือตามตูดมาปุ๊บแล้วก็
เหมือนแบบว่าจะจกอะไรในกระเป๋าอะที่แม่ผมบอกอะ
แต่คือว่าไม่ทันได้จบก็คือว่าขี่ประกบแล้วก็กระชากกระชากสร้อยเลย
กระชากตรงคอเลยอ่ากระชากตรงคอปุ๊บแต่คือว่าไม่ได้สร้อยไป
ก็คือว่าเหมือนโดนเนื้อแม่ก่อนอะไรเงี้ยกับแม่ผมเนี่ย
คือเกิดเหตุมาจากสะพานคู่ก่อนแล้วหนึ่งจุด ก็คือเหมือนว่าเขาไปก่อเหตุตรงแบบถนนใหญ่ครับ
และมีรถกระบะช่วยผู้หญิงคนนั้นไว้ก่อน หลังจากนั้นมาชั่วโมงหนึ่งก็คือว่า
ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมาแต่ขี่รถไวมากเลยครับ
แล้วผมก็ตามตามแต่ก็ตามไม่เจอ
นี่คือภัยของคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์นะคะในทางเปลี่ยวขี่คนเดียว
เจอแบบนี้ค่ะ ค่ะ นี่คือยังเคราะห์ดีนะ